เก๋สิตอนนี้เขาก็ได้แต่งงานกันไปแล้วต้องเก๋เขาเต้านั้น
อ้าวก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะว่าน้องคนนี้เขาจะว่า

ใช่คือมันใช้เวลานานมากพอสมควรเลยว่าเหมือนจะได้แต่งหรือไม่อะไรอย่างนี้เนอะ
เมื่อเช้าที่ฉันก็ไปงานแต่งงานของเธอมานะคะเนี่ยที่โบสถ์อัสสัม
ซึ่งก็แบบว่าผู้คนเนืองแน่นมากมายเลยล่ะค่ะแล้วก็นางสวยมากนะฮะ
เป็นคู่รักที่ต้องบอกว่าคบกันมายาวนานมากๆเลยทีเดียวเก๋นี่เขาก็เป็นนางแบบมาก่อนเนาะ
ส่วนผู้ชายนี่นะคะก็เป็นนุ่มนักธุรกิจนะคะก็ได้เลิกวันนี้นะคะ
คือ ยี่สิบ นะ สองศูนย์ ศูนย์สอง แล้วก็ สองศูนย์ ใช่ไหม นะคะ
ก็เรียกได้ว่าเข้าพิธีตามหลักคริสตศาสนานะคะ บวชอสัมชัญบางรักนี่แหละค่ะ
ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะแวดล้อมไปด้วยกลิ่นอายของความรักโอ้ยตายแล้วดูสวยงาม
แล้วก็ร้องเพลงกันแบบสุดฤทธิ์เพลงก็เพราะด้วยกันทั้งนั้นเลย
มีน้องแพลวกับน้องภูมิเมื่อกี้ไม่ทราบเห็นไหมน้องแพลวกับน้องภูมิเนี่ยนะคะ